คุณผู้ชมค่ะมาดูสกรูปข่าวของเราดีกว่านะคะ
ก็ต้องยอมรับนะคะว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมา
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้คุณผู้ชม
เราได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า กันทุกคนค่ะ

ได้ออกมายอมรับนะคะว่าตัวเองก็ติดโรคติดเชื้อด้วยในช่วงนั้นนะคะ
ที่สำคัญค่ะได้เป็นกระบอกเสียงนะคะ
ที่ออกมาพูดคุยบอกประชาชนให้เตือนแล้วก็ตระหนักถึงพิษภัยของโรคนี้ จริงค่ะ
ซึ่งเรื่องราวของเขาเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรกระแสที่ฮอตฮิตมาก
นะคะไปฟังบางช่วงบางตอนกันเลยค่ะ
ผมเป็นโควิด สิบเก้า ครับไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยและทั่วโลกตอนนี้ครับ ค่ะ ก็อย่างที่เห็นในคุณผู้ชมกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงไปเลยล่ะค่ะนะคะ เมื่อคุณแมทธิวแมทธิวดีนเนี่ยค่ะ ออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ จากเหตุการณ์นี้นะคะก็ทำให้คนบันเทิงที่ใกล้ชิดกับคุณแมทธิว รวมไปถึงคนในครอบครัวอย่างภรรยาสุดสวยนะคะ คุณลีเดียต่างออกมาค่ะ
แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะด้วยการไปตรวจหาเชื้อโควิดแล้วก็กักตัว สิบสี่ วันค่ะ
เพื่อรอดูอาการกระทั่งในวันที่ สิบหก มีนาคมค่ะ
ลีเดียก็ออกมาประกาศว่าตัวเธอเองนั้นติดโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันค่ะ
หลังรักษาตัวนานร่วมเดือนนะคะ
ลีเดียและแมททิวก็ประกาศข่าวดีว่าผลตรวจออกมาเป็นลบค่ะ
ซึ่งช่วงนั้นอย่างที่ทราบนะคะโอ้ตอนนั้นเราติดตามข่าววัน คือวันต่อวันคุณผู้ชมนะคะ
โดยทีมแพทย์นะคะอนุญาตให้ทั้งคู่กลับมารักษาตัวที่บ้านได้นะคะ
เชื่อว่าวินาทีที่ทั้งคู่ได้เจอหน้าลูกๆทั้งสองคนนะคะแล้วก็ได้สวมกอดกันจริงๆเนี่ย
ร้องไห้แน่นอนนะคะ คือจะต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่มีคำไหนอธิบายได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้แหละค่ะ
แล้วคุณผู้ชมต้องบอกว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทางพี่แมทธิวพี่ลีเดียเองเนี่ยได้รับคำชื่นชมค่ะ
ตัวเขารีบออกมาประกาศเลยว่าตัวเองติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็ทำให้คนไทยทั้งประเทศเริ่มตื่นตัวในการหันมาดูแลตัวเอง
เพื่อป้องกันแล้วก็ลดการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้ามากยิ่งขึ้น
และที่สำคัญนะคะยกย่องให้ทั้งคู่เป็นฮีโร่ของคนไทย
เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้แก่การเสียสละอุทิศตน
และเป็นแบบอย่างที่ดีในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วย
ซึ่งต้องชื่นชมเลยเพราะว่าทั้งพี่แมททิวทั้งพี่ลีเดียเองเนี่ย
เขาเขาบอกว่าตัวเขาไม่ใช่ฮีโร่
และเขาเนี่ยยกคำว่าฮีโร่ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่
ปฏิบัติหน้าที่เรียกได้ว่าเป็นด่านหน้าทุกคนเลยค่ะ
ฮีโร่ตัวจริงก็คือทางทางทางการแพทย์
ทางคุณหมอพยาบาลทั่วโลกเลย
เราเห็นถึงการเสียสละของพวกเขาจริงๆครับ
ที่สามารถทำแบบนี้ได้เห็นใจ
แล้วก็ขอบคุณเขาอีกครั้งหนึ่งครับเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วครับ
มากกว่าคำว่าขอบคุณจริงนะคะแล้วก็จากสถานการณ์ล่าสุด
ถึงแม้ว่าจะเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ในระลอกใหม่ขึ้นอีก
ทางพี่แมททิวพี่ลีเดียเองเขาก็ยังออกมาย้ำเตือนอีกครั้ง
เพราะไม่อยากให้ใครต้องผ่านเหตุการณ์แบบตัวเขาทั้งคู่เลย
พร้อมกับส่งกำลังใจแล้วก็ความห่วงใยไปถึงคนไทยทุกคน
พร้อมกับขอให้ทุกคนนะคะปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์
เหมือนการระบาดโควิด สิบเก้า ในรอบแรกเลยทุกคนทำดีมาก
เพราะเชื่อว่าจะทำให้เราทุกคนผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ฝากย้ำคุณผู้ชมเลยว่าสิ่งสำคัญก็คือเราต้องตั้งกาดยังไงคะ
สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะเว้นระยะห่างล้างมือกันบ่อยกินร้อนช้อนใครช้อนมันนะจ๊ะ